เอามาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะปิดท้ายในช่วงนี้นะคะ
หลายอุบัติเหตุเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่
จริงแล้วรัฐบาลเขาก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันนะคะ
บอกว่าอุบัติเหตุจะต้องเป็นศูนย์
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ

เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สองคันชนกัน
ชนกันเพราะว่าต่างคนต่างมองไม่เห็น
ขี่มายังไงก็ไม่ทราบไม่เปิดไฟหน้ารถ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลศรีนครินทร์
กู้ภัยทางหลวงขอนแก่นและเทศบาลศิลา
ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสามคนนะคะ
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคน
กำลังนอนร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวดค่ะ
หลังจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สองคัน
ของผู้บาดเจ็บชนกันอย่างจัง
จากนั้นเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
เพราะว่าบางรายบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดบนถนนหนองไผ่
รพชตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น

บอกว่ารถทั้งสองคันขับมาด้วยความเร็วทั้งคู่เลยนะ

พุ่งประสานงากันอย่างจัง
เนื่องจากบริเวณนั้นไม่มีไฟส่องสว่างอาจ
ทำให้มองเห็นกันไม่ชัดเท่าไหร่
ประกอบกับผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการเมาสุราด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตรังนะคะเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนกันสามคันที่บริเวณถนนเวียนกระพัง
หน้าสวนสาธารณะสะกะพังสุรินทร์

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บห้าคน

ในสองในสามอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ตรัง
สอบสวนทราบว่ารถคู่กรณีสองคันซ้อนกัน
ไปรับแฟนที่รออยู่หน้าสวนสาธารณะ

แต่ทีนี้ตอนขี่ขี่ด้วยความเร็ว
คันขี่ตามกันมาแล้วค่อนข้างเร็ว
ก็เลยไปเกี่ยวกันเองเสียหลัก
แล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งสวนมา
ทั้งสามคันจึงชนประสานงากันอย่างจัง
และมีผู้บาดเจ็บถึงห้าคนด้วยกันค่ะ
และที่พัทธลุงเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยนำร่างนักท่องเที่ยว
เป็นผู้ชายนะคะเป็นชาวสิงคโปร์
ทราบชื่อคือนายยองสิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นจากไหลทาง
ไหลทางนี่ความสูงสองเมตรนะคะ
อยู่ที่ริมถนนเขาพับผ้าสายเพชรชะกะเสม
พัทธลุงตรังท้องที่บ้านนาวงอำเภอศรีนครินทร์
หลังจากที่ขับขี่รถบิ๊กไบท์ด้วยความเร็วสูง

ไปชนกับราวกั้นขอบถนน
ก่อนที่ร่างจะกระเด็นตกลงไปในไหลทางสูงสองเมตร
ทำให้นักท่องเที่ยวชายชาวสิงคโปร์เสียชีวิตทันที
ส่วนนางปาร์คซินซิงอายุ ยี่สิบหก ปีภรรยาที่นั่งซ้อนท้ายมา

เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าทั้งคู่เดินทางมาจากสิงคโปร์นะคะ
มาพักผ่อนในไทยช่วงเทศกาลปีใหม่
พอมาถึงจุดเกิดเหตุ

ทำให้สภาพถนนที่จุดเกิดเหตุค่อนข้างลื่น
วกกับจุดนั้นเป็นทางโค้งด้วย
และคนขับอาจจะไม่ชำนาญทาง
จึงทำให้รถเสียหลักแหกโค้งไปชนราวขอบถนน
ร่างกับรถกระเด็นไปคนละทิศคนละทางค่ะ

ส่วนคนซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ